เตือนอันตรายเสี่ยงติดเชื้อโรคนะครับ
หลังมีผู้โพสต์คลิปว่า

เป็นผู้โดยสารไปแล้วยังมีการ

รถตู้โดยสาร

แต่หลายคนบอกโอ๊ยมันจะเป็นเชื้อลงเชื้อโรค

แล้วคนที่นั่งไปยังไงถ้าคุณนั่งเบาะท้าย
คุณยังไง ก็จะนั่งไปสักพักสักพักก็จะเริ่มคุยกับไก่อะคิดว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันจนถึงปลายทาง เออ แล้วคุณก็จะได้กลิ่นของขี้ไก่นะฮะแล้วก็อาจจะมี
ปลิวมาเข้าจมูกคุณ ปกติแล้วคำว่าโฮมสเตย์นี่จะเป็นที่พัก
แต่นี่เป็นรถสไตล์โฮมสเตย์ ทำไมฮะ?
อยู่บ้านเลย มีไก่ด้วยมีสัตว์ อยู่บ้านมีไก่ด้วยนะครับ
นี่แหละฮะคนในโลกโซเชียลเขาก็แชร์คลิปรถตู้นี้กัน
แล้วก็มีคำถามว่าเหมาะสมหรือเปล่า

เล่าว่าได้ขึ้นรถตู้โดยสารมาจากหมอชิด

โดยมีผู้โดยสารประมาณ หกถึงเจ็ด คน
ระหว่างทางหลังออกจากหมอชิด
ระหว่างทางหลังออกจากหมอชิด
ก็พบว่ารถตู้ได้ออกนอกเส้นทาง
เพื่อไปรับของในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่แหละครับ

แล้วก็ขนกล่องกระดาษที่บรรทุกไก่กว่าสิบกล่อง

กระตากระตากระตากระตากระตากระตากเนี่ย

แล้วก็เหม็นขี้ไก่อย่างรุนแรงด้วย
ผู้โดยสารบนรถคนอื่นก็ถาม
คนขับบอกอ้าวพี่โชเฟอร์

ต้องหารายได้ให้คุ้มไอ้น้องเอ้ย

ตัวผู้โดยสารมองว่าไม่ถูกต้องพี่
พี่รับคนแล้วพี่ก็ไปขนสัตว์อีก

มัน ได้ยินเสียงแว่วออกมาแล้ว
ไม่กลัวเหรอมันอาจจะมีโรคติดต่อแพร่มาสู่คนได้

ผู้โดยสารท่านนี้เลยขอลงระหว่างทางเพื่อรอรถคันใหม่นะฮะ
แต่ว่าก่อนจะลงก็ถ่ายคลิปไว้เรียบร้อยแล้วล่ะนะฮะ

ใช่ครับผมขนกล่องปริศนานั้นขึ้นมาครับผม
ซึ่งเป็นกล่องที่เจาะรูทีนี้ก็เขาก็เปิด ประตูหลังรถ
ทีนี้แล้วก็ค่อยวางไปทีละกล่องทีละกล่องก็

ก็จากเสียงที่ได้ยินจะมีทั้งเสียงลูกเจี๊ยบ

คือเต็มข้างหลังเลยว่างั้นเถอะ อ่าที่นั่ง
เบาะที่นั่งหลังสุดเนี่ยถูกพับไปเรียบร้อยแล้วครับผม
แล้วก็เอามาวางทับซ้อนกันหลายกล่องครับผม

เขาพูดถึงว่าวันนี้ผมเช่ารถมา
วันละพันห้า ยังไงผมก็ต้องพยายามทำให้มันคุ้มค่า

ใครมีคน ผู้โดยสารคิดว่าจะไปโต้เถียงเขาไหมครับ
ทีนี้เนี่ยเราก็เตือนเขาแล้วนะครับผมว่ามันไม่ควรที่จะเอาขึ้น

ผมก็เลยได้ทำการเขาเรียกว่าบันทึกภาพไว้
แล้วก็บันทึกวีดีโอไว้เป็นระยะสั้นครับผม
ผู้โดยสารบอกว่าอีกหน่อยพี่ไม่ขนหมาขนหมูมาเลยเหรอ
โอ้นี่แค่ไก่นะแต่หลายตัวเกินไปไงผู้โดยสารบอกแบบนี้นะครับ

บอกว่าหลังจากได้รับแจ้งก็มอบหมายให้ทางหัวหน้าฝ่ายสุขภาพสัตว
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์ไปตรวจสอบซิ
ท่ารถตู้โดยสารสี่แยกประจวบคลีขัน
รถตู้สายที่ เก้าเจ็ดเก้า เส้นทางกรุงเทพประจวบคิริขัน
หมายเลขข้างรถเนี่ยนะฮะ เก้าเจ็ดเก้า สองหก มสอง จ เลขทะเบียนปปปขไข่

เป็นไปได้ว่าเจ้าของไก่มารับไก่ระหว่างทางไปรีดเรียบร้อยแล้ว
แต่คนขับก็ปฏิเสธนะบอกว่าไม่ได้นำไก่ขึ้นรถ
ตอนนั้นคนขับไม่รู้แล้วสิว่ามีคลิป
ประสุทธิ์จังหวัดยังบอกด้วยว่าการเคลื่อนย้ายสัตว์ต้องได้รับอนุญาต
และต้องตรวจหาเชื้อโรคระบาด
ซึ่งการนั่งโดยสารมากับไก่ก็อาจมีความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคติดต่อ

ล่าสุดขนส่งจังหวัดประจวบคลีขันทราบเรื่องนี้แล้ว
และในวันนี้ก็จะเรียกผู้ประกอบการรถตู้โดยสารสายที่ เก้าเจ็ดเก้า เนี่ย
ซึ่งอยู่ในอำเภอกุยบุรีมาตักเตือน
แล้วก็เปรียบเทียบปรับตามกฎหมายต่อไปนะครับ
สรุปแล้วก็คือมันเป็นอันตรายได้นะคะ
ก่อให้เกิดโรคทางเดินหายใจได้
แล้วเวลาจะเคลื่อนย้ายสัตว์ต่างคราวนั้นเราเสนอเรื่องไก่ชน